ผู้ชายคนหนึ่งโพสต์ในโลกโซเชียล

เอาเงินออกมาโชว์เป็นปึกเลยนะฮะ
แล้วก็เขียนข้อความบอกว่า

โอ้โหคนเข้าไปโอ้โหอาหา

นี่น้ำพักน้ำแรงคนอายุสามสิบคุณผู้ชม

เงินจริงฮะแบงค์จริงธนบัตรจริงเป็นปึกแบบนี้

แต่สุดท้ายนี่คือจุดจบสายโจร

มีคนเคยบอกผมว่า
เงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตเขา แต่เขาก็แต่งตัวออกไปทำงานทุกวันเจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น บางคนก็บอกว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต ล่าสุดโทรไปยืมเงินเพื่อนมาจ่ายค่างวดรถ บางคนบอกว่าตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอกเงิน ตอนนี้เมียเขากำลังจะตายเพราะป่วยหนักไม่มีเงินรักษา
บางคนบอกว่าไม่รู้จะดิ้นรนไปทำไมแค่นี้ นี่ฮะ

เดี๋ยวหลายคนเอ๊ะทำไมโชว์เงินในทีวีไม่ได้เหรอ

แต่นี่มันไม่ใช่เงินของผู้ชายคนนี้นะฮะ
นี่ฮะขณะที่ผู้ชายคนนี้นำเงินมาเป็นปึก
มาโพสต์ลงในติ๊กต๊อกข้อความระบุว่าน้ำพักน้ำแรง

คนที่เข้ามาดูก็พากันชื่นชมฮะ
โอ้โหเป็นเงินเก็บเป็นเงินที่ขยันทำมาหากิน

แต่ที่ไหนได้เรื่องราวกับตลปัดฮะ

หน้ามนต์คนโพสต์ดันเป็นโจรฮะ
เงินที่โชว์เอามาจากไหนนี่ครับคุณย่อง
ย่องเข้าไปที่บริษัทแห่งหนึ่ง
ชื่อบริษัทเกียรติยาเกียรติยากรเมทัลจำกัดนะฮะที่หมู่หนึ่งตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เขาย่องไปเอาอะไรคุณไม่ได้รับเงินเดือน
ลักตู้เซฟเอาทรัพย์สินออกมาเอามาทั้งตู้เลยฮะ
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา

กระทั่งช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ สิบสอง สิงหาคม
คือตำรวจตามแกะรอยคนร้าย
ทราบว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายสุรศักดิ์อายุ ยี่สิบเก้า ปี

ก็เลยติดตามไปจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักหมู่หก
ซอย๑๑๗ตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะฮะ

เงินที่เขาโชว์นั่นแหละเป็นปึกนั่นแหละ

และยังไปตรวจค้นเจอตู้เซฟ
สภาพถูกงัดทำลายไปหนึ่งตู้นะครับ
แล้วก็เสื้อผ้าที่คนร้ายสวมใส่ในวันก่อเหตุ

ถาดทองอะไรที่เจ้าของเขาเก็บไว้ในเซฟ
รวมถึงตู้เซฟเอามาทิ้งกลางทุ่งหมดเลย

สุดท้ายนะตำรวจคุมตัวไปสอบสวน

ไปดูภาพขณะตำรวจเข้าจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้หน่อยครับ
ก็อยู่ดีก็โชว์เงินออกโซเชียลคุณผู้ชมฮะ
คือตำรวจบอกว่าหลักฐานมัดตัวคนร้ายนะฮะ

ตำรวจยิ่งแกะรอยรวบตัวได้ง่ายเลยนะฮะ

โดยใช้ยานพาหนะเพื่อความสะดวกแก่การกระทำผิด

ดูดีนะคะนี่คือหลักฐานชั้นดี